คุณผู้ชมคะปีนี้ครบรอบ สามสิบ ปีค่ะ
จากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ทุกปีเราก็จะเห็นการจัดงานเพื่อรำลึกถึง
และแน่นอนสิ่งที่ควบคู่กันมาก็คือเรื่องของการเสี่ยงโชค
เรื่องของตัวเลขนะคะเดี๋ยวเรามีการรายงานสดจากในพื้นที่ด้วย
แต่มิ้วขออนุญาตเล่าบรรยากาศให้ฟังคร่าวกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวพาไปสองที่วัดภาษีเอกมัยค่ะ
เช้าวันนี้คุณไกรสอนแสงอนันต์สามีแม่พึ่งและน้องเพชรพุ่มพวง
ทายาทเพียงคนเดียวของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ไปร่วมพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนื่องในวันครบรอบการจากไปครบสามสิบปี
คุณไกรสอนนี่นะคะใส่เสื้อเชิดลายดอกกุหลาบค่ะ
คือเสื้อตัวนี้คือเสื้อของแม่พึ่งนะคะ
สมัยที่ยังมีชีวิตคุณไกรสอนบอกว่าตั้งใจใส่มาทำบุญวันนี้เลย
แล้วก็นำพวงมาลัยกุหลาบพวงใหญ่มากคุณผู้ชม
จากคุณปูปรายานางเอกชื่อดังค่ะ
ฝากให้แฟนคลับนำมาไหว้หุ่นแม่พึ่งในวันนี้
เนี่ยค่ะพวงนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณปูประยาคือนับถือแม่พึ่งมาก
ก็จะมาไหว้ในหลายครั้งนะคะ
คือแฟนคลับโดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคก็รอคอยกัน
พ่อลูกจุดทูปขอพรแม่พึ่ง
แล้วนี่นะคะจุดทูปเสร็จเดี๋ยวรอดูจังหวะล้วงหาย
แล้วก็จะนำตัวเลขมาโชว์ตามคำเรียกร้องของแฟน

ลุ้นตัวเลขกันนะคะน้องเพชรนะคะเป็นคนล้วงเดี๋ยวลองดูค่ะ
อยู่ในมือนะครับเลขที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองจากหมายเลขนี้
เท่าที่ผมเห็นนะครับก็จะเป็นประมาณแบบสามสิบปีบ้าง

คืออันนี้มันก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะทำให้เหมือนที่ผมบอกแฟนเพลงทุกครั้งว่า
การที่ผมจะจับหายหรือว่าอะไรจับเลขอะไร
แล้วเลขก็ผมก็กดดันครับเผื่อแฟนเขาถูกอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็จะยินดีเพราะว่าแม่พึ่งเขาเป็นคนที่ชอบให้อยู่แล้วด้วย
คือน้องเพชรถึงขั้นเอ่ยปากว่ากดดันทุกปี

กดดันในการล้วงหายจับเลขเพราะว่าคนก็รอคอยไงพี่อุ๋ยคะ

ค่ะคือนักข่าวก็ถามว่าเลขนี้มันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับครอบครัวของแม่พึ่งบ้างไหม
คุณไกรสอนบอกว่าบังเอิญเป็นตัวเลขทะเบียนรถของน้องเพชรที่ขับไปทำบุญในวันนี้
พอเสร็จงานจากวัดภาษีนะคะคุณปุ้มไกรสอนก็ไปที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ก็ไปที่สาราริมน้ำเป็นที่ตั้งของหุ่นแม่พึ่งหุ่นที่หนึ่งนะคะ
แฟนก็ไปขอโชคลาภกันเยอะเลย
ปรากฏว่าที่นี่ก็ต้องเสี่ยงโชคเหมือนกันแต่เป็นการเสี่ยงเซียมซี
คุณไกรสอนเสี่ยงเซียมซีได้หมายเลข
คล้อยหลังการเสี่ยงเซียมซีของคุณไกรสอนไปไม่เท่าไหร่ค่ะ

ทีมข่าวของเราบอกขอไปดูแผงลอตเตอรี่หน่อยซิ

วัดทัพกระดานเกลี้ยงเลยพี่อุ๋ย

คือแป๊บเดียวไม่มีแล้ว

สลากินแบ่งรัฐบาลนะฮะนี่ ค่ะ

คือปีนี้เนี่ยครบสามสิบปีการเสียชีวิตของแม่พึ่ง
พุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยเพราะฉะนั้นที่วัดทัพกระดานที่สุพรรณบุรีเนี่ย
จัดงานรำลึกถึงอย่างยิ่งใหญ่นะครับ

มิถุนายนนี่บรรยากาศนะคืนวันนี้
นี่นักข่าวของเราต้องใส่เสื้อลายเสือแบบนี้ค่ะ

งานสดมาจากวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีครับเชิญครับ
ค่ำคืนที่สี่ครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเสิร์ตลำลึก สามสิบ ปี
ที่คิดถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ในดวงใจบอกเลยว่าวันนี้
ที่วัดทับกระดานนะฮะประชาชนเนี่ยโอ้โหทยอยหลั่งไหลกันเข้ามา
บริเวณหน้าเวทีตอนนี้แบบไม่ขาดสายเลยนะคุณผู้ชม
สำหรับทัพศิลปินนะฮะที่จะขึ้นร้องเพลงในวันนี้
บอกเลยขนมากันหลากหลายบทเพลงหลากหลายค่ายหลากหลายสังกัดนะฮะ
เพลงแม่พึ่งก็มีเพลงฮิตของแต่ละคนก็มี
รับรองว่าค่ำคืนนี้ขับกล่อมนะครับ
แฟนเพลงของแม่พึ่งได้แบบว่าจุใจแล้วก็อิ่มอารมณ์อย่างแน่นอน
อยากให้คุณผู้ชมนะฮะได้ดูบริเวณหน้าเวทีกันก่อนนะฮะ
ตอนนี้นะคุณผู้ชมแฟนคลับของแม่พึ่งแฟนเพลงของแม่พึ่งเนี่ยโอ้โห
มาจับจองพื้นที่กันแบบว่าเต็มพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเย็นนะฮะ
ตอนนี้คุณผู้ชมเป็นช่วงที่แบบว่าพิธีกรเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่บนเวทีนะฮะ
โชว์เนี่ยมีมาอย่างเรื่อยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งวันนี้เพลงแต่ละเพลงนะฮะที่ขนมาเป็นเพลงฮิตทั้งนั้นเลยนะครับ
ประชาชนเนี่ยวันนี้เยอะมากและอย่างที่บอกไปนะคะวันนี้ฟ้าฝนเป็นใจสุดนะฮะ
ฟ้าเนี่ยเปิดเลยนะครับไม่ฝนตกไม่มีลมบรรยากาศดีมากนะครับคุณผู้ชม
น้องลำไยหายทองคำนะครับ
ซึ่งบทเพลงที่จะได้นำเสนอหลากหลายบทเพลงเนี่ย
ก็มีเพลงฮิตมากมายเลยนะฮะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศด้านบนเวทีกันหน่อยละกันครับคุณผู้ชม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนะฮะ
ก็คือมีการเล่นตลกกันสักนิดนึงนะฮะ
ก็เป็นสีสันเป็นกลิ่นอายที่หลายคนคุ้นเคยครับคุณผู้ชม

ตอนนี้ไม่เล็กแล้วสิ เหรอ สูงเท่ากับไอ้
ไอ้ ไอ้เนี่ยนะ ตัวนี้แหละ ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวนี้นะ
ร้องมีเยอะจริงจะไปยอมไม่ได้ คุณคุณคม
ซูเปอร์โจ๊กนะครับก็แวะเวียนมาเยี่ยมกันในวันนี้
ก็ขอบคุณแฟนๆได้รู้จักเดี๋ยวให้สวัสดีเป็นทางการก่อน
ครับสวัสดีครับผมผมซุปเปอร์โจ๊กนะฮะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับ
เป็นค่ำคืนที่สี่นะครับที่คอนเสิร์ตรำลึกสามสิบปี

บอกว่าแต่ละวันที่ผ่านมาเนี่ยสนุกสนานมากมายจริงนะฮะ
แล้วก็คืนนี้เป็นคืนที่สี่ที่บอกว่ามีทัพศิลปินเยอะจริง
ตอนนี้นะครับเป็นช่วงที่เวทีเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่พิธีกรพูดคุยนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้ยิ่งดึกรับรองว่ายิ่งสนุกนะครับ
มีบทเพลงมันมีบทเพลงจากศิลปินดังนะครับ
มาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันอย่างมากมายแล้วก็รับชมนะครับ
หากคุณผู้ชมนะครับรับชมผ่านหน้าจอแล้ว
รู้สึกว่ายังไม่จุใจยังไม่อิ่มอรรถรสนะฮะ
เดินทางมาได้เลยฮะที่วัดทัพกระดานนะครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีมาสัมผัสบรรยากาศสนุกหน้าจอแบบนี้
รับรองว่ามันสุดแน่นอนครับ
ตอนนี้นะครับบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นสนุกสนานมาก

นาวีกลั่นเทศถ่ายภาพกริตภัทรพิรมลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับผม แล้วไป กันต่อคงครับผม ขอบคุณครับคุณกฤตภัทรครับ
จะมีงานที่วัดทัพกระดานเนี่ยถึงคืนวันที่สิบแปดมิถุนายนนะฮะ